สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะท้องฟ้าประเทศไทยในระยะนี้เงยหน้าขึ้นไปมืดครึ้มตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมฝนที่พัดปกคลุมประเทศไทยบวกกับร่องฝนค่ะ
ที่ลากลงมานะคะปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสานค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือในระยะนี้จะมีฝนตกนะคะตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตกหนักในบางแห่งค่ะ
ระวังอันตรายจากลมพัดแรงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
มีลูกเห็บตกร่วมด้วยนะคะพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ขณะที่ภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่งค่ะร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
อาจเกิดปัญหาน้ำรอการระบายกระทบต่อการจราจรได้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะว่าที่นั่นต้องเผชิญกับมลพิษในอากาศครั้งใหญ่ค่ะ
ซึ่งเกิดจากไฟป่าที่เผาไหม้นะคะ
ในรัฐแคลิฟอร์เนียและรัฐเนวาดาค่ะคุณผู้ชม
ไฟป่าแบบนี้นะคะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ
นอกจากนี้ยังต้องแคนเซิลไฟล์บินนะคะเพื่อความปลอดภัยด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ